นั่งรถไฟไปกันเลย ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบเก้า ถนนราชอุทิศตำบลธานีจังหวัดสุโขทัยนะฮะ
ที่บ้านของคนนี้พี่ก๊อฟสาวผู้มีฝีมือในการทำเกี้ยวซ่าจัดจ้านที่สุดในย่านนี้เลย
เขาว่ากันแบบนั้นขึ้นชื่อนะเพราะว่าไส้ของเกี้ยวซ่าของเธอเนี่ยมันสุดยอดของความอร่อย
แล้วนี่ข้างบนมันมีชีสเยิ้มให้ได้ทานกันด้วยโอ้โหก็คือเกี้ยวซ่าผักโขมอบชีส

แค่ขึ้นชื่อว่าเป็นเกี้ยวซ่าผมว่าก็น่าทานแล้วนะ
แล้วมาผักขมอบชีสซึ่งปกติมันไม่ได้ทานในรูปแบบเกี้ยวไง ค่ะ
เนี่ยเจ้าของพี่ก๊อฟเล่าว่าตนน่ะนะฮะ
ไม่เหมือนใครแบบนี้ก็เลยลองคิดในหลายสูตรขึ้นมา
สุดท้ายคิดได้ว่าเออลองทำอะไรที่มันเป็นผักบ้างไหม
เกี้ยวซ่าผักโขมอบชีสเนี่ยด้านในมันจะมีผักโขมผสมกับครีมชีส

พอมีไส้ที่มันข้างในมีชีสแล้วเนี่ย
ด้านนอกพอทอดเสร็จเขาก็จะโรยชีสแล้วก็ไปอบอีกทีหนึ่ง

มันก็จะกรอบเพราะเวลาเขาอบเขาทอดเนี่ย

ทอดด้วยน้ำอันนี้คุณไม่เชื่อผมเหรอ?

แล้วเขาอารมณ์คล้ายเหมือนนึ่งใส่น้ำลงไปแล้วก็เอาฝาปิดเอาไว้

เป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นเขา ลักษณะจะเป็นแบบ นั้น อ๋ อ
เอ้าคุณผู้ชมครับเนี่ยลองไปทานกันดูนะครับ
เขาขายประมาณห้าร้อยชิ้นต่อวันแล้วแต่ละวันขายหมดเกลี้ยง
ราคาก็ขึ้นอยู่กับไส้นะครับคือไส้อย่างอื่นก็มี
หมูสับไส้ไก่ไส้กุ้งจะอยู่ที่หกบาท
แต่ถ้าเกิดเป็นผักโขมอบชีส หก บาท
ห้าสิบ หก บาท

สุดยอดเลยเอ้าลองไปกันดูนะครับ
ที่จังหวัดสุโขทัยหมายเลขโทรศัพท์ผมขึ้นให้แล้ว

รับรองว่าอร่อยนี่ที่ผมบอกเห็นไหม

ทอดใส่กระทะจริงแต่เวลาคุณใส่กระทะ
คุณเอาน้ำลงไปแล้วเอาฝาอบเอาไว้เนี่ย

ผมถึงบอกว่ามันกรอบเพราะว่ามันจะแบบว่า

แล้วเอาชีสโรยหน้าแบบนี้ แล้วก็ อืม

ตายแล้วตายตายตายตายไปเลยได้ไหม

เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอาหารอิตาเลียน

เออเป็นอาหารอิตปุ่น
ขอบคุณคุณมากเลยค่ะที่สร้างสรรค์เมนูชื่อใหม่นี้